เพราะว่ามีนายทหารนอกราชการยศพันเอกนะคะ
ก็ใช้เวลาหลังเกษียณไปเดินดูพระที่ตลาดพระ
แต่ทีนี้มีปากเสียงกัน
กลายเป็นว่ามาเถียงกันว่าพระเนี่ย

แล้วขู่ด้วยบอกว่านี่คือพระจริง

สารวัตรค่ายทหารศรีพัชรินที่จังหวัดขอนแก่น
ก็ไปคุมตัวพันเอกอันนบวพักเพชรอายุ หกสิบหก ปี

หลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านค่ะ
ว่าพันเอกอันนบเนี่ยเมาสุราโวยวายเรื่องพระแท้พระปลอม
แล้วมีการชักปืนลูกโม่ขนาดจุด
สอง ออกมาขู่กลางตลาดพระเครื่องที่ขอนแก่น
คือยืนยันว่าพระของนี้พระแท้
ทีนี้เซียนพระเอ๋ยชาวบ้านเอ่ยก็กลัวกันค่ะ
ด้านภรรยาของพันเอกอันนบพอทราบว่าทหารคุมตัวสามีอยู่เนี่ย

บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าสามีชอบมาส่องพระตามตลาดพระต่าง
แล้วก็จะนั่งดื่มเหล้าไปดูพระไป
อันนี้เป็นกิจวัตรประจำวันเลย

แต่นิสัยของสามีคือเป็นคนโผงผางชอบพูดเสียงดัง
ทีนี้ชาวบ้านอาจจะเข้าใจว่าการพูดเสียงดังเป็นการข่มขู่หรือเปล่า
แต่จริงแล้วไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรอันนี้ภรรยาบอก
แล้วก็บอกว่าดีแล้วที่ทหารมารับตัวไป
อย่างน้อยจะได้เป็นการช่วยปรามหน่อย
เพราะว่าทางเมียก็เคยเตือนแล้วเรื่องที่ชอบพกปืน
แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ฟังพอมีมาทหารมาพาตัวไปเนี่ย
ก็เป็นการช่วยปรามไปในตัวนะคะ
เขาก็โพสต์คลิปเป็นคลิปที่ตำรวจเนี่ย
จับกลุ่มใส่กุญแจมือแล้วก็บอกด้วย
บอกว่าที่ตำรวจทำแบบนี้ มันทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
มีการชักปืนคมคูบีบคอตั้งด่านลอย
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้ก็อยากรู้เลย

พิกัดก็คือบ้านดอนแดงน้อยที่อำเภอม่วงสามสิบอุบลราชธานีนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ต้องตรวจสอบกันหน่อยแหละ
ว่าข้อเท็จจริงในเรื่องนี้มันเป็นยังไง
ก็เลยสอบถามไปยังพันธุ์ตำรวจโทสุรชัยพิทักษ์เทพสมบัติ
เป็นตำรวจที่อยู่ในคลิปนี้ค่ะ
ได้รับคำบอกเล่าว่าจับกลุ่มในเอ็มอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ข้อหาก็คือเมาแล้วขี่รถจักรยานยนต์

แต่ทีนี้มีผู้ชายสองคนที่บอกว่าเป็นญาติของนายเอ็มเนี่ยนะ

คราวนี้พอมาถึงก็โวยวายใส่ตำรวจแล้วก็มีการถ่ายคลิป
ทีนี้ก็เลยตำรวจก็เลยกลัวว่าจะมีการชิงตัวผู้ต้องหา
ดังนั้นตำรวจเลยจำเป็นต้องใช้ปืนในการข่มในการขู่
เพื่อที่จะคุมตัวผู้ต้องหามาที่โรงพัก
และตำรวจบอกว่าไม่มีการบีบคอแต่อย่างใดนะคะ
โดยตำรวจก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุ
แล้วก็จะดำเนินคดีกับผู้ที่เผยแพร่คลิป

รวมถึงจะเรียกญาติของนายเอ็มทั้งสองคน

ข้อหาก็คือขัดขวางเจ้าหน้าที่ต่อไปด้วยนะคะ